เมื่อสักครู่ได้ยินสอนหนึ่งบ่นบ่นเบา

บอกว่าอยากรับประทานขนมจีนน้ำยา

ก็เพราะว่าเมื่อกี้โปรยไปเรื่องหนมจีนน้ำยา
ขนมจีนมีอะไรบ้างฮะน้ำยาป่า

แต่ว่านี่มีน้ำยาทิชชู่

แต่เป็นการร้องเรียนผ่านโลกโซเชียลมีเดียเข้ามา

เขาบอกว่าไปรับประทานขนมจีนน้ำยาอยู่ที่พัทยา

พอตักขึ้นมาตกใจเลยสิครับต้องถาม

เรื่องของน้ำยากะทิหรือน้ำยาปลาอะไรที่มีทิชชู่

เวลาทานก็เลือกน้ำยาอื่นที่ไม่ใช่น้ำยากะทิ
แต่ผมยังเป็นแฟนคลับน้ำยากะทิอยู่
แสดงว่ามีร้านประจำเชื่อถือได้

วิธีการสั่งต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้ราดลงมาที่จาน
เวลาเขาสั่งเขาจะใส่หม้อดินแยกมา
เพื่อให้ตักเป็นคำพอดีคำแล้วก็ค่อยทานทีละคำ

ลักษณะวัสดุคล้ายทิชชู่ที่ไปพบเนี่ย
เขาปรากฏอยู่ในหม้อดินแล้วก็ตักออกมาราดขนมจีนอีกทีหนึ่ง

ผู้หญิงก็เรียกเจ้าของร้านมาพูดคุยมาถามว่า

แล้วก็นำเรื่องนี้ไปโพสต์เฟซบุ๊ก
ขึ้นหัวข้อว่าเต็มตาออกมาจากหม้อเฉยเลย
น้ำยากะทิน้ำยาป่ามานะครับ
หม้อดินมากำลังกินอยู่ดี
ในช่วงขณะตักน้ำยากะทิ
เจอว่านี่อะไรคะมันเหมือนลักษณะคล้ายกับทิชชู่

ทางร้านบอกแบบนั้นนะคะซึ่งทีนี้สายตรวจโซเชียลนะคะ

ทั้งจากคำร้องเรียนทั้งจากคำตอบของเจ้าของร้าน
ก็เลยต้องสอบถามไปที่เจ้าของร้าน
คือคุณทิติพลบุญอิน
ก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าในวันเกิดเหตุ

ตัวเองเห็นผ่านผ่านก็เลยตอบว่า

ซึ่งลูกค้าก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ

หรือว่าถามว่านี่ทิชชู่หรือเปล่า

ใช่ค่ะซึ่งเจ้าของร้านเขาบอกว่า
ถ้าเป็นทิชชู่จริง

ทิชชู่ถึงลงไปอยู่ในหม้อดิน
ซึ่งมีน้ำยาของขนมจีนอยู่นะคะ

ก่อนนี้เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกัน
ก็คือมีลูกค้าร้องเรียนเข้ามาบอกว่า
ขนมจีนในน้ำยาขนมจีนมีเส้นผมอยู่

กระทรวงสาธารณสุขก็ได้เข้ามาตรวจสอบร้านของเขาแล้วนะคะ
ก็ทำให้เสียชื่อเสียงไปอยู่พักหนึ่ง

เขาบอกแบบนี้ว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ
จะไม่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของร้านอีกนะครับ
เพราะว่าร้านเปิดมาเป็นสิบปีแล้ว
หลังจากนั้นทางร้านก็เน้นย้ำการปรุงอาหาร
แบบเปิดทำกันวันต่อวันต่อหน้าลูกค้า

เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ก็คือทำต่อหน้าลูกค้าเลย
แล้วก็ขอยืนยันว่าขนมจีนน้ำยาที่ทางร้านจำหน่ายอยู่ตอนนี้
ใช้เนื้อปลาในการปรุงไม่ใช้วัตถุแปลกปลอมแน่นอน
เพราะว่าการใช้วัตถุแปลกปลอมเพื่อที่จะได้ให้กำไรเพิ่มขึ้นไม่กี่บาท
เขาไม่ทำเสี่ยงต่อชื่อเสียงของร้านที่เปิดมากว่าสิบปีแล้วนะคะ
หลังจากที่ชี้แจงออกมาแบบนี้นะคะ
หญิงสาวที่โพสต์เรื่องราวน้ำยาทิชชู่ลงในเฟซบุ๊ก
ลบเรื่องนี้ออกไปจากเฟซบุ๊คเรียบร้อยค่ะ
เรื่องของกระดาษทิชชู่หลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วสุดท้ายมันเป็นยังไง
ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับเพราะว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
ทางเจ้าของร้านต่อไปว่าเป็นผักดอง
แล้วก็จบกันไปแค่นั้นไม่ได้มีการหยิบยกมาพิสูจน์ว่าเป็นทิชชู่แต่อย่างใดนะครับ
แต่ว่าเท่าที่เห็นในภาพในโลกโซเชียลมันก็ตีไม่ได้
ตีความไม่ได้ว่าเป็นทิชชู่หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องยังไงต่อ